แม่ค้าสุดแซ่บนะฮะ

ดราม่าว่าแม่ค้าเนี่ยทำไมแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ

ไม่เรียบร้อยตรงไหนให้เอาปากกามาวง
นี่ฮะเป็นชุดนินจาสีดำเรียบร้อยแล้ว
นี่แหละครับคือคุณเตยกัญญาพัฒน์
ขจรวงวานิสเป็นแม่ค้าสาวสวยสุดแซ่บว่างั้น
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บแตกซิกนะฮะ
ถนนเทิดราชันเขตดอนเมือง
ที่เคยถูกวิจารณ์เรื่องการแต่งตัว
มาวันนี้เธอจัดใหม่จัดเต็มเลยครับ

โอ้โหดูเห็นแล้วคิดถึงคริสติน่าอากีล่าเหลือเกินนะฮะ
คือแต่งชุดนี้มาเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก
โดยเป็นชุดสีดำแนบเนื้อปกปิดมิดชิด
ไม่เห็นแม้แต่ศีรษะของเธอกับเท้าว่างั้นเถอะ
แต่แต่ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหมันเซ็กซี่เหลือเกินล่ะชุดนี้นะฮะ
เพราะว่าคือชุดก็อาจจะเนื้อบางเบาหน่อย

ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างแซวแม่ค้า
ว่าชุดนี้ไม่โป๊ะแต่แอบแซ่บกว่าทุกชุดที่เคยใส่มา

บางคนระบุว่าแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวก็แม่ค้านี่แหละ
แม่ค้าครับสิบเต็มสิบเห็นไหมในในในเม้นต์นะฮะ

เอาล่ะมาดูก๋วยเตี๋ยวกันบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บแตกซิก
เป็นร้านค้าที่ติดกระแสในโลกออนไลน์
ไปดูอาหารของเขาคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่นี่เด็ดไม่แพ้ใครนะฮะ
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยจัดเต็มทั้งเนื้อวัวคุณภาพดีเครื่องในน่องลายต้องมีพี่ต้น
พี่ต้นดูหม้อไฟนี้ โอ้โห เอ็นเอ็น คือสะอาดแล้วไม่มีกลิ่น อืม ไฟแลบเลยอะ
เนื้อตุ๋นนี่เขาบอกละลายในปากเลยนอกจากนี้ใครไม่กินเนื้อเขามีทางเลือกให้
นี่ลิ้นวัวนะครับมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยสำหรับคนที่ไม่รับประทานเนื้อ
ทุกคนที่มาร้านนี้ต้องซี๊ดกลับไป
เขาบอกซีดแรกคือเผ็ดซีด คือที่นี่เขามีพริกสูตรเฉพาะ
ที่ปรุงใส่ลงในก๋วยเตี๋ยวทุกชาม
แม่ค้าใส่ชุดนี้ลวกเลยเหรอ เหรอ อ่าใช่ นี่แหละฮะลวกกันเห็นเห็นแบบนี้นะครับ
คือเขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเลย
ซีดที่สองซีดที่สองคือความแซ่บของแม่ค้านี่แหละนะครับ
ในลุคที่ไม่เหมือนกันนะครับสร้างความแบบประทับใจให้กับลูกค้าได้ตลอด
บางวันแต่งชุดลิซ่าด้วยนะนี่ แต่ง ชุดลิซ่ามามาลวกก๋วยเตี๋ยว อื ม
บางวันใส่ชุดเลื่อมมาทั้งตัวเลยนะฮะ
นะครับบางวันก็มาในชุดออกกำลังกาย

แต่ละชุดเขาบอกว่าสะกดสายตาลูกค้าได้แน่นอนนะครับ
ใครที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นอกจากอิ่มแล้วก็มีอาหารตาแถมด้วย
เมื่อกี้ตอนที่ผมโปรยข่าวนี้ไป

สั่งให้พี่ต้นด้วยพี่ต้นสั่งหน่อยสั่งเอาอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อะไรนะเออผมเอา คุณสั่งมาเลย คุณสั่งมาได้เลยฮะ ผมกินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างนะ น้องปุ้ยน้องปุ้ยมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วย อ่า ใช่ฮะเอาเอาทานหมู ค่ะ
นะครับคือหลายคนเห็นภาพแล้วแท็กเพื่อน
อาจารย์ครับอาจารย์ไพวันฮะไปไหม
ไม่ เอาไป ไป อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นะฮะขนาดอาจารย์ไพวันจะไปหมอแลบแพนด้า โอเค
ยังแชร์มาเลยนะฮะมาแชร์ลงเพจหมอแหลปเลยบอกว่านะครับ
แม่ค้าเท่มากเออแต่เท่จริงนะชุดนี้ โอ้โหน่องลาย อืม
คือเป็นเจ้าของร้านเองด้วยเหรอ อ๋อเหรอฮะอืมใช่ครับพี่ครับแล้วก็ทำเองด้วยนะฮะใช่ค่ะ
ก็สู้ชีวิตนะครับขายก๋วยเตี๋ยว
เออไม่มีดราม่าแล้วใช่ไหมรอบหลังเนี่ย ไม่มีดราม่านี่ไง
ก็เธอแต่งเรียบร้อยขึ้นแล้ว ครับ คนทำมาหากินนะฮะ